แม่บ้านประจันบาน
คุณผู้ชมคะมาถึงเวลาที่เราจะอัปเดตความเสี้ยให้เปรี้ยกันแล้วล่ะค่ะ
ถูกต้องค่ะเกิดมาเป็นผู้หญิงอย่างเราเนี่ยนะคะ

เพราะถ้าเราหยุดสวยผู้ชายจะสวยกว่าค่ะ

แล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะพาไปสะบัดไขมันด้วยนี้เลยคลาสง่าย

ได้แล้ว โอ้โห แอร์ แก

แต่วันนี้นะคะที่จะพาคุณผู้ชมไปชมกันเนี่ย
ต้องบอกก่อนเลยว่ามันมาเป็นสเต็ปค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เฮ้ย สามช่าหรือรุมบ้าหรือลีลา

ถ้ายังไม่หยุดนะจังหวะการ

หุ่นเสียเปรียวเวอร์ หุ่นเสียเปรียวเวอร์
หุ่นเสียเปรี้ยวเวอร์

กับการเต้นค่ะคุณผู้ชม

จะทำให้เราดูมีเสน่ห์น่าดึงดูด
ทำให้สรีระของร่างกายแข็งแรง
สวยงามพริ้วไหวและเซ็กซี่

วันนี้เราจะปลดปล่อยอารมณ์ไปกับเสียงเพลง

ครูอ้ำนะครับจากสตูฮาเลมเชคครับ
วันนี้เราจะมาเรียนวิชา
ที่เราเอามาปรับเปลี่ยนให้เกิด
ได้การกระชับสัดส่วนทั้งแขน
ทั้งขาแล้วก็การเรียนรู้
ร่างกายของเราทุกสัดส่วนนะครับ

เราก็เริ่มวอร์มร่างกายกันก่อนเลย

การเต้นในวันนี้ก็สบายแล้วล่ะค่ะ

ยืดเยอะๆ อีกนิดเดียวฮึบ

นักเรียนของเราไม่ไหวซะแล้ว
เริ่มต้นนะคะเนี่ย เอ้าฮึบฮึบ เริ่มกันที่ท่าแรกครับ

แบบนี้ พอยเท้าขวานะครับ

ท่าแรกเราจะเริ่มต้นจากการใช้หัวไหล่

เริ่มจากหัวไหล่ขวาก่อน

หัวไหล่ซ้ายที่จังหวะสอง

อะลองอีกทีนะครับ

ต่อเนื่องจากท่าหัวไหล่ของเรา
Step แรกคือก้าวขาขวาก่อน

พร้อมเปิดมือออกด้านขวา

ไขว้ขาซ้ายพร้อมเปิดมือซ้าย

ก้าวขาซ้ายพร้อมเปิดมือซ้ายขึ้นด้านบน
อีกทีนะครับช้าๆนะต่อจากท่าเมื่อกี้นะครับ

หลังจากกางมือ ห้า หก เจ็ด แปด

หนึ่งครั้ง
ต่อเนื่องกับท่าท
สี่ของเรา คือ การแทงขากับแขนออกไปด้านข้างลำตัวแบบนี้
บิดให้หัวไหล่คว่ำอ่าถูกต้อง
ข้างลำตัว ข้างลำตัว ข้างลำตัว
ต่อเนื่องกันเลยที่ท่าที่ห้า หลังจากนั้นเราจะ
หมุนตัวไปทางด้านซ้ายของเราแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้ว clap พร้อมกับ point
เหยียดขาข้างขวาออกไปยาวๆแบบนี้ แคลบสูงๆอ่า
หลังจากนั้นทำไปด้านขวาครับเหมือนเดิม
ไปห้าหกเจ็ด and and สองทีครั้งที่สองตบสองที
สุดท้ายแล้ว เริ่มต้นที่เรา
จ้ำฮับแบบนี้ หรือจะ snap ขาก็ได้ ซ้ายขวา
พร้อมกับกางแขนออกสองข้าง อ่า ห้าหกเจ็ดแปด

กระโดดไขว้ขาพร้อมกับเก็บแขนฮึบ ที่จังหวะที่สอง
แบบนี้นะครับ และ แปด and หนึ่งและ สอง ดีมาก
หลังจากนั้น turn ครับ ขาเราไขว้อยู่ turn ด้านซ้ายหนึ่งรอบ
อะ โอเค
อ้าว นักเรียนค่ะ สงสัยภาวะการหมุนตัวจะไม่แข็งแรง
เอ้า ตามครูให้ทันค่ะ
หลังจากนั้นเราจะกระโดด skip หัวเข่าขึ้นมา ยกหัวเข่าสูงแบบนี้ ดูนะครับ
พร้อมกับแขนเปิดข้าง ข้างลำตัวด้านล่างแบบนี้
And ห้า หก และเปิดมือข้างบนอีกสองที

จบกันแล้วนะครับสำหรับสไตล์ Jazzercise วันนี้ที่เราได้มาออกกำลังกายแบบกระชับทุกสัดส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นต้นขาต้นแขนแล้วก็ยังได้ burn อีกด้วยนะครับทั้งร่างกาย
สำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลากันไปก่อน
โมงตรงกับช่วงหุ่นเสียเปรี้ยเวอร์ของเรา

หกเจ็ดแปด ครูคะครูต้องภูมิใจในตัวเราแน่ๆเลยอะ

เราสองคนนี้แบบว่าตั้งใจฝึกกันมากเลยนะคะ
เพลิดเพลินมากค่ะแต่ว่าเป็นห่วงครูนิดนึงนะคะ

ใช่ครูหัวไหล่แบบแน่นแบบ
หัวไหล่ครูนี่สะบัดไปยันก้นกบข้างหลัง เท่มากเลยอะ

เธอพวกเราชีวิตแบบขาดดนตรีไม่ได้เลยทีเดียว

เหมือนได้ปลดปล่อยอดีนาลีนทำให้เรามีความสุขอะค่ะ

เพราะฉะนั้นนะคะเรื่องของการเต้นเนี่ยจะอยู่กับเราไปถึง สี่ สัปดาห์เลยนะคะ
แต่ว่าการเต้นนี่ก็จะแบบโอ้แบบหลากหลายมากเลย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะต้องติดตามห้ามพลาดเลยทีเดียวค่ะ
แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วว่าเสียดายจุง

ใช่แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้ววันพรุ่งนี้เราจะมาสวยประหยัดจัดประโยชน์กับช่วงนี้เลยค่ะ
เพิ่มความประหยัดระดับสิบกันไปเลยนะคะ
กับที่พักหลักร้อยและของอร่อยหลักสิบที่เราจะค้นมาให้คุณผู้ชมนะคะ

ของถูกและดีเธอยังมีอยู่
ยังมีค่ะดูได้ที่รายการเรานี่แหละ

ใช่แล้ววันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ